ดูข้างหลังสิเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นกับคุณตาคุณยายขับกระบะมา
แล้วพยายามจะเอารถฝ่าฝ่ายน้ำตรงนั้น

อันตรายนี่ ระดับน้ำสูง ใช่ค่ะ

แต่ทีนี้พอพยายามจะผ่านไปมันจะเป็นยังไงคุณผู้ชม

ขณะนี้ได้ช่วยเหลือคนขับ
ออกมาแล้วนะครับ กำลังคนขับกำลังออกมาครับอีกคนหนึ่งทั้งหมดมีสองคนนะครับยังปลอดภัยนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมที่วงไว้นั่นน่ะคือคุณตา
ต้องต้องให้เจ้าหน้าที่เอาเชือกนะมาคล้อง
แล้วก็พยายามพาขึ้นมาที่ฝั่งอะค่ะ ครับ
นี่กู้ภัยที่สุรินทร์นะชาวบ้านช่วยกันนำตัวคุณตาติดอยู่ในรถกระบะค่ะ
เพราะว่ารถกระบะของคุณตาถูกน้ำพัดตกลงไปในฝ่ายน้ำล้น
เก็บน้ำห้วยลำพอกที่ศรีขอรภูมิของสุรินทร์ค่ะ
ไปหมดน่ะทั้งคนทั้งรถทีนี้ก็ต้องเอาเชือกมัดตัวคุณตาก่อน
แล้วก็ให้คนที่อยู่บนฝั่งเนี่ยดึงดึงดึงขึ้นมา
นี่ตอนสิบโมงเมื่อวานนะคะแล้วเห็นรถกระบะไหม
สีขาวอยู่ตรงนั้นน่ะ ดอมดูน้ำสิ

คือเห็นไหมว่าน้ำจะเป็นลักษณะไหนก็ตามถ้ามันผ่านไปแบบนี้อย่าคิดว่ามันเบา
ใช่ แล้วนี่ค่ะรถกระบะมุมนี้จะเห็นว่าน้ำมันมาแรงมากเลยนะ
คนที่เขาถ่ายคลิปไว้เนี่ยเป็นสารวัตรกำนันตำบลยางค่ะคุณกริช
เราก็เลยคุยกับคุณกริจคุณกริจบอกว่าปกติเนี่ยนะ
ตรงนี้ชาวบ้านผ่านไปมาได้แต่ช่วงนี้น้ำมันท่วมสูงน้ำมันไหลแรง
จุดที่น้ำลึกสุดนะน้ำลึกเท่าเอวคุณผู้ชม

เจ้าหน้าที่เอาป้ายป้ายสีแดงไปติดเอาไว้แล้วนะห้ามรถเล็กผ่านอันตราย

แต่ว่าสิบล้อเนี่ยก็ใช้เส้นทางนี้แล้วทีนี้พอสิบล้อมาใช่ไหมเห็นป้าย
คือป้ายห้ามรถเล็กใช่ไหมยกป้ายออก

พี่ทำอย่างนี้ทำไมก็พี่รถใหญ่พี่ไป
ได้ ใช่ค่ะทีนี้พอสิบล้อมารถใหญ่ไปได้ยกป้ายออกไม่ได้เอาป้ายมาตั้งคืนที่เดิม

แต่ไม่รู้ต้องไม่เสี่ยงไว้ก่อนนะรถเล็กนะ

แล้วเอาจริงนะกระบะของคุณตาคุณยายที่ผ่านมาตรงนี้คืออาจจะประเมินไงว่า

ก็เป็นกระบะไงก็ไปได้ไง

ใช่ค่ะแล้วจังหวะนั้นโชคดีนะที่ทางสารวัตรกำนันตำบลยางเนี่ยคือดูสถานการณ์อยู่ดูระดับน้ำอยู่
พอเห็นรถกระบะคุณตาคุณยายขับไปแล้วยกมือห้ามก่อนเลยยายายาตอนนั้นน่ะตะโกนแล้วห้ามแล้ว
คุณตาคุณยายมองไม่เห็นหรอกขับขับไปครึ่งทางเครื่องดับสิคะแล้วรถก็ลอยไปเลย
ลอยไปสักประมาณห้าเมตรหกเมตรอะค่ะแล้วท้องรถมันไปคาอยู่ก็เลยไม่ได้ไหลไปไกลกว่านี้
รู้แหละว่าในรถมีตายายอยู่ก็ช่วยคุณยายขึ้นมาก่อน
หลังจากนั้นก็ดึงตัวคุณตามาเป็นภาพอย่างที่เราเห็น
แล้วก็ลากกระบะขึ้นมาบนฝั่งแล้วดูสิต้องเอาเชือกผูกกับกระบะ
ค่อยลากขึ้นมาแบบนี้ ทำไปเล่นไปคุณผู้ชม
ฝ่ายน้ำล้นตรงจุดนี้เมื่อต้นเดือนที่แล้วคนตายแล้วนะ
นั่นไง นั่น ไง เอาเหรอ จุดนี้ เลยเหรอ เอา ชาวบ้านก็น่าจะรู้ไหม ใช่ ค่ะ
นี่ไงเหตุการณ์ลักษณะนี้แล้วก็มีคนเสียชีวิตแล้ว
ทีนี้พอมาเกิดเหตุกับคุณตาคุณยายอีก
ทีนี้หน่วยงานท้องถิ่นก็จะต้องมีการจัดอาสาสมัคร
เวรยามเฝ้าระวังแล้วยิ่งช่วงนี้น้ำสูงด้วย
กลัวไงว่าเดี๋ยวจะมีใครไปเอาป้ายออกอีก
เดี๋ยวคนไม่รู้ก็จะฝ่าไปแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ทางที่ดีก็ไม่เสี่ยงดีกว่าเนาะเจอฝ่ายน้ำล้นแบบนี้นะฮะ